คุณผู้ชมดอมน้ำแข็งคิดว่าเพื่อไทยเขาจะไปจับมือกับพรรคไหนบ้าง
นะครับภูมิใจไทยไหม ภูมิใจไทยไหม ค่ะ
ภูมิใจไทยครับคุณอนุทินบอกว่ายัง
เพื่อไทยยังไม่มีการประสานมา ก็ยังเหรอ
ยังแต่ว่าจำได้ไหมแล้วจำได้ไหมว่าคุณเศรษฐาตอนหาเสียงแข่งกัน
เขาบอกเขาไม่เอานะนโยบายกัญชายิงเลิกให้หมดเลยอะ เออ เออเอาไง ล่ะเอายังไงล่ะคุณผู้ชมนี่แหละครับบรรยากาศของการประชุมของพรรคภูมิใจไทยเขาเมื่อวานนี้เขาก็ประชุมเรื่องการเตรียมแนวทางโหวตนายกรัฐมนตรีนะนี่แหละครับเพื่อไทยก็ยังไม่ติดต่อมาอย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อสักครู่วันนี้วันนี้วันนี้มีอะไรเบิร์ตวันนี้มีกาเออนั่น สิ เออใช่ เอา แล้วงี้ทำ ไงอะ รประชุมสภาเดี๋ยวคงได้เจอกันคงได้คุยกันและต้องดูว่าหากร่วม
แล้วเขาจะรับเงื่อนไขของเราได้หรือไม่
ส่วนการประชุมร่วมรัฐสภานะครับสี่สิงหาคมวันพรุ่งนี้
จะราบลื่นหรือเปล่านะครับคือคุณอนุทินบอกก็มันก็คงเป็นไปตามกำ
ที่เขาวางเอาไว้แหละแต่คงต้องคุยกันก่อนนะครับว่าฝ่ายที่เป็น
นำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยต้องการให้ภูมิใจไทยมีท่าทีอย่างไร
แต่ย้ำจุดยืนของพักนะคือยังเหมือนเดิม

คือไม่แตะไม่แตะมาตราหนึ่งร้อยสิบ
ไม่สนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วก็ไม่มีดีลลับ

ส่วนกรณีที่คุณเศรษฐาทวีสินโอ้โหคุณผู้ชมแม่
หลายคนนึกออกว่าตอนหาเสียงนะครับ
บลัฟกันหน้าดูโจมตีกันหน้าดู

นโยบายภูมิใจไทยใช่ไหมแล้วทำมาแล้วใช่ไหม
แต่คุณเศรษฐาจำได้ไหมตอนหาเสียงเขาบอก

ทุกอย่างมันต้องพูดคุยกันก่อนไงครับใช่ไหม

เราก็ต้องรอเขาก่อนว่านี่คือข้อตกลง
ที่เราไป หารือกันเมื่อ
วันที่เท่าไหร่นะยี่สิบสองกรกฎาคม

ก็ถ้ามีอะไรที่เพิ่มเติมมากกว่านี้ก็จะมีการติดต่อกัน

รับรองไม่มีดีลลับดีลอะไร

ทุกอย่างต้องต้องเปิดเผยนั่นคือแนวทางของเขา
เขาอาจจะยังไม่มีข้อมูล

ถึงเหตุผลว่าทำไมพรรคภูมิใจไทย
ถึงได้เสนอกฎหมายกัญชาเข้าสภาใช่ไหม
ถ้าเกิดเรามีโอกาสได้พูดคุยกัน
เราก็คงต้องชี้แจงให้ท่านได้ทราบ
แล้วแล้วเราก็คงต้องมีการ
คือพอมันทำงานร่วมกัน
ส่วนใหญ่การให้เกียรติกันมันจะเกิดขึ้นกันเองนะครับ

จะเกิดขึ้นกันเองนะครับแล้วก็
แล้วกรณีที่นาวาอากาศตรีสิทธาธิวารี
แก่นำไทยสร้างไทยเขาบอกว่าพรรคภูมิใจไทย

เพื่อขอเข้าร่วมรัฐบาลนะฮะ
นายอนุทินครับนายอนุทินเนี่ยนะครับบอกว่า

แล้วไม่ใช่คุณศักดิ์สยามเลขาธิการพัก
ไม่ใช่กรรมการบริหารพรรคบริหารพรรคแน่นอน
การที่นาวากาตรีสิทธานะครับให้ข่าวแบบนั้นต้องระวังนะ
เพราะว่าทำให้ภูมิใจไทยเสียหาย

แต่ส่วนตัวนะครับเมื่อเจอกับนาวาอากาศตรีสิทธาเนี่ย

เจอกันก็ยังตีข้อศอกยังไงนะ
ตีข้อศอก เหรอ แบบชนข้อศอกเหรอ
ขณะนี้ประเทศกำลังไปได้ดี
หนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกัน